ถ้าฟังคำตอบดีเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
สาวอ้ำเนี่ยเขามีคนรู้ใจคนใหม่ที่กำลังเรียกได้ว่าคุยคุยกันอยู่
ศึกษากันอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนอะไรอย่างนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องโปรไฟล์ของเขา
ต้องดูสิว่าโปรไฟล์ของไฮโซที่จะเข้ามาจีบสาวอ้ำเนี่ยมันจะต้องเลิศขนาดไหนค่ะ
ให้ดูหน้ากันไปก่อนมาเปิดโปรไฟล์กันเลยทีเดียว

ชื่อจริงมาชื่อจริงนะคะก็คือ
ฟลุ๊กวรวุฒิอัจฉริยะศรีพงศ์อายุก็คือ สามสิบแปด ปี อายุเท่ากัน
แต่ว่าแม่อ้ำบอกว่าเป็นพี่น้องกันไปก่อนอะไรอย่างนี้คุยกันไปก่อน
แต่ว่าก็แต่เปิดขนาดนี้ก็คิดว่าคนนี้น่าจะมีโอกาสแล้วล่ะนะคะ
ซึ่งคุณฟลุ๊กเขาเป็นทายาทคนสุดท้องค่ะ
ของครอบครัวอัจฉริยศรีพงศ์นะคะ
ที่ทำธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายอัญมณีสุดหรูชั้นนำของเมืองไทย

นี่ข้อสองเองนะ ข้อสามค่ะจบปริญญาตรีวิศวกรรมโยธา
จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
อืมไม่ธรรมดา ค่ะ ยังไม่หมด ไปเรียนต่อปริญญาโททางด้านวิศวกรรมอุตสาหการค่ะ
ออกเสียงยากมากบอกเลย
เออเนี่ยโปรไฟล์จบปริญญาโทเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกเสียงไม่ได้คุณผู้ชมอ่านเอาเองค่ะข้ามไปค่ะ
มาแล้วก็กลับมาเรียนจบปริญญาโทกลับมาสานต่อธุรกิจพันล้านของครอบครัวตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น
ขยันขันแข็ง เออเป็นคนเล็กด้วยอ้าวแล้วก็เริ่มลุยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์จ้า
ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่างานอดิเรกของเขาก็คือชอบดำน้ำแล้วก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมเออเขาชอบเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างนี้เหมือนคุณแม่เลยคุณแม่ก็ชอบเข้าวัดทำบุญ
นี่ก็เป็นโปรไฟล์เลิศๆนะคะของไฮโซหนุ่มฟลุกวรวุฒิค่ะว่าที่เรียกได้ว่าเป็นคนสนิทคนใหม่ของสาวอ้ำพัชราภาก็ว่าได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ้ำก็ยังบอกว่าคุยคุยกันไปก่อนละกันไม่ได้รีบอะไรนะจ๊ะ
โปรไฟล์ดีแบบนี้แฟนคลับนี่ก็เปิดกว้างอยู่เหมือนกันนะให้ผ่านไหม
ให้ผ่านดีกว่าเพราะแม่บอกว่าตอนนี้อยากจะโฟกัสเรื่องความรักด้วยเออก็รอลุ้นกันต่อไปว่าจะมาวินหรือเปล่านะสำหรับไฮโซคนนี้นะจ๊ะ ค่ะ